คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องการเล่นโยคะนะครับ
เชื่อว่าทุกท่านต้องนึกถึงการเล่นของผู้ใหญ่นะฮะ

แต่ว่าที่อังกฤษตอนนี้กำลังนิยมการเล่นโยคะ
สำหรับเด็กก่อนวัยเรียนมากนะครับ
เหตุผลเป็นเพราะอะไรนั้นติดตามจากรายงานครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศคลาสเรียนโยคะ
สำหรับเด็กก่อนวัยเรียนในเนอร์เซอรี่ของอังกฤษ
ซึ่งถือเป็นคอร์สที่ได้รับความสนใจแพร่หลายไปทั่วประเทศ
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
โดยเด็กที่มาเรียนในคลาสโยคะนี้
มีตั้งแต่เด็กทารกอายุไม่กี่เดือน

สามถึงสี่ ขวบ ที่จะได้ยืดเหยียดผ่อนคลาย
โดยมีผู้ปกครองคอยช่วยจัดท่าให้
และไม่ว่าเด็กๆจะทำตามได้หรือไม่ได้ นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญของคลาสโยคะแบบนี้
ไดอัลฟอร์ดอาจารย์สอนโยคะเล่าว่า
กิจกรรมในคลาสจะเป็นการผ่อนคลายลมหายใจไม่ได้เน้นท่ายาก
จนบางทีก็ดูไม่เหมือนการเล่นโยคะ
แต่เธอหวังว่าเมื่อเด็กได้ออกไปจากคลาสนี้แล้ว
พวกเขาจะรู้สึกสงบลงอย่างมาก
อย่างเนอร์เซอรี่ทัตตี้ปั๊มคินซึ่งมีอยู่ สามสิบหก สาขาทั่วประเทศ
มีเด็กมาเรียนโยคะเด็กเฉลี่ยถึง แปดพัน คนต่อสัปดาห์
โดยกิจกรรมในคลาสจะมีทั้งการเล่านิทาน
ให้เด็กได้ทำสมาธิรวมทั้งการทำท่าโยคะง่าย
พูดคุยเปิดใจและแนะนำอาหารเพื่อสุขภาพ
แม่ของเด็กรายหนึ่งที่มาเรียนโยคะบอกว่า
การเรียนคลาสนี้เป็นการปล่อยให้พวกเขาเป็นตัวของตัวเองและผ่อนคลาย
ขณะเดียวกันก็ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กล้ามเนื้อเสริมพัฒนาการ
ที่สำคัญคือพวกเขาสนุก
ส่วนคุณยายของเด็กอีกคนนึงบอกว่า
หลานสาววัยสองขวบของเธอมาเรียนโยคะได้หนึ่งปีครึ่งแล้ว
และเธอคิดว่าหลานของเธอได้อะไรมากมายจากการเข้าเรียนโยคะ

เต็มไปด้วยลูกเล่นทำให้เด็กรู้สึกเหมือนได้ดูการ์ตูน
คลิปนี้สามารถชมได้ฟรีทางยูทูป
และมียอดผู้เข้าชมคลิปมากถึง ยี่สิบห้า ล้านวิวแล้ว
โดยผู้ชมส่วนใหญ่อยู่ในสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย
แคนาดา และนิวซีแลนด์
และยังถูกนำไปสอนในคลาสโยคะอีกกว่า หนึ่งแสนคลาสเมื่อปีที่ผ่านมา
โยคะนี้ไม่ได้สอนแค่การฝึกร่างกาย

เพื่อให้เรารู้ว่ากำลังรู้สึกอย่างไรและควบคุมมัน
ผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่า
ประถมที่เคยเรียนโยคะมาอย่างน้อยสิบสัปดาห์
จะมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่ดีกว่าเด็กที่ไม่เคยเรียนโยคะ
นอกจากนี้เด็กที่ผ่านคลาสโยคะ
จะมีความมั่นใจในตัวเองรู้คุณค่าของตัวเอง
และสามารถควบคุมอารมณ์จัดการความเครียดในสถาบันการศึกษาได้ดีกว่า
สเตฟานีฟิเจอรัลนักจิตวิทยาและครูสอนโยคะรายนี้บอกว่า
ธรรมชาติของเด็กจะยังคงต้องการเล่น
เพื่อใช้พลังงานที่พวกเขามีอยู่
แต่การฝึกโยคะจะช่วยปรับสมดุลให้พวกเขารู้จักความสงบ
และรู้จักจัดวางกลยุทธ์ในการใช้ชีวิตของพวกเขาต่อไป
โดยสำหรับเธอแล้วโยคะมีส่วนสำคัญ
ช่วยให้เธอสามารถมองเห็นภาพที่กว้างขึ้น
ซึ่งหากพ่อแม่ให้ลูกฝึกโยคะตั้งแต่เนิ่น
ก็จะเหมือนกับได้ให้ของขวัญชิ้นสำคัญ
แก่ชีวิตของพวกเขาเลยทีเดียว